แต่ว่าซาอุก็เข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มได้ ค่ะ
ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยหลายคนก็บอกว่าทีมชาติไทยเป็นรองอยู่แล้ว
บอกว่าเขามีวิธีการที่จะนำทีม
นะครับในการนำทีมชาติไทยเจอกับซาอุดีอาราเบียและได้ผลตามที่ต้องการ
ได้นะครับ กระตุ้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยนะครับ
ให้สัมภาษณ์ในการซ้อมเมื่อวานนี้โดยเล่าถึงประสบการณ์นะครับ
ที่เขาเคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นเอาชนะซาวดีอาราเบียได้สองต่อหนึ่ง
ในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขันโอลิปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รอบคัดเลือก
ซึ่งเป็นแมทที่การันตีให้ญี่ปุ่นได้ไปโอลิปิกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรก
จากประสบการณ์ครั้งนั้นนะครับเมื่อเห็นชุดสีเขียวของซาอุ
ก็ยิ่งทำให้มีความกระหายอยากจะคว้าชัยมากขึ้น
หวังว่าจะชนะซาอุได้อีกครั้งในการคุมทีมชาติไทยนะครับ
อย่างไรก็ตามเขาจะพยายามทำให้ลูกทีมมีแรงกระตุ้นให้มากที่สุด
เพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและพูดถึงซาอุว่าเป็นทีมที่มีเกมลุกหลากหลาย
แต่ตอนนี้อยากให้ลูกทีมโฟกัสและเล่นตามแท็กติกที่วางไว้ให้มากที่สุดนะครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายทีมชาติไทยจะพบกับซาอุดิอาระเบียวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเริ่มแข่งขันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ